ทุกผู้ชมครับเรื่องนี้เนี่ยแม่บีบหัวใจจริงคนเป็นพ่อเป็นแม่
คือถ้าเป็นลูกเป็นหลานเราเราก็คงจะแบบโอ้โห
รถตู้รับส่งเด็กนักเรียน มีเด็กอยู่สิบสองคนบนรถ
บวกคนขับอีกคนนึงเป็นสิบสามคนวันนี้พุ่งตกคลองที่เรียบคลองสามปฐุมธานี
ไปดูนะฮะตอนที่ไปช่วยเหลือกันวินาทีชีวิตจริง
นู่นนะฮะ
สิบสองคน อืมเด็กเด็กแบบ
นี่โชคดีปลอดภัยกันหมดนะฮะ ค่ะ
คนขับก็ปลอดภัยนะครับทุกผู้ชมครับไปช่วยกันทันนะฮะ
นี่ฮะ วินาทีชี
วิตจริงเป็นลูกเป็นหลานเราจะทำยังไง

ต่อให้ไม่ใช่ลูกหลานนี่เห็นอย่างนี้เราก็โอ้โหตายแล้ว

ดูข่าวกันมากี่ครั้งกี่หนรถตกน้ำใช่ไหม
คลิปเหตุการณ์นี้นะครับตรงนี้คือถนนเรียบคลองสามนะครับ
ที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
นี่ฮะช่วงเย็นนี่เองนะครับ
เด็กนักเรียนเนี่ยพยายามออกจากรถตู้แล้วว่ายน้ำเข้าหาฝั่ง
นะฮะ เห็นไหมนี่ไหว้กันเข้ามาแล้ว โอ้โห
คนนะครับคนขับรถอีกคนนึง
ก็บาดเจ็บกันนั่นแหละนะก็บาดเจ็บเล็กน้อย
โชคดีนะฮะรอดชีวิตกันมาได้
เด็กนักเรียนคนหนึ่งที่มากับรถตู้รับส่งนักเรียนคันนี้นะครับ
บอกว่าก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยน้องบอกนั่งฟังเพลงอยู่เบาะหลัง
เปิดกระจกรถอยู่ด้วยนะมาถึงจุดเกิดเหตุ
รุ่นพี่มหกนั่งอยู่ด้านหน้าตะโกนบอกระวังระวัง
แล้วรถพุ่งตกคลองเลยนี่ฮะ
ขณะที่คนขับรถนะครับชื่อนายสุริยานะครับอายุสี่สิบหกปี
คนขับรถตู้รับส่งนักเรียนเขาบอกว่าขณะเกิดเหตุ
เขาขับรถออกมาจากโรงเรียนหอวังปฐุมธานี
เพื่อพาเด็กนักเรียนเนี่ยไปส่งที่บ้านนี่ใส่แมสสีส้มนี่นะ
ทีนี้ระหว่างทางเนี่ยจะพาเด็กส่งที่บ้านเนี่ย
เด็กยังอยู่เต็มคันรถเลยสิบสองคน
สุริยาเขาบอกว่ามาถึงจุดเกิดเหตุเขาวูบ
เขาบอกเขาวูบรู้ตัวอีกทีก็คือรถตกน้ำแล้วฮะ
ขับมาปกติตอนมันวูบไปแบบผมไม่รู้เรื่องเลย ก็คือว่าแต่ว่าร่างกายผมสามารถให้โจทย์ได้ทุกอย่างครับ นี่เขาบอกเขาวูบจริงๆเอาไปตรวจร่างกายได้
ตำรวจเอาไปตรวจเลยไม่ได้ดื่มเหล้าไม่ได้เสพยาอะไรทั้งสิ้น
แต่ตำรวจบอกยังไงก็ต้องตรวจตามขั้นตอนนั่นแหละ

เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับทุกผู้ชมครับ
วินาทีก่อนเกิดเหตุรถตู้รับส่งนักเรียนคันนี้
นี่ขับฟิวไปละผ่านกล้องวงจรปิดไปละนี่
คันนี้นะครับ เหมือนที่น้องเขาบอกเขาเปิดกระจก แล้วก็นั่งฟังเพลงข้างหลัง
จากนั้นอีกตัวหนึ่งนะฮะกล้องวงจรปิดอีกตัวหนึ่ง
จะเห็นถนน ตรงจุดที่รถตู้ขับมา
จะมีสามแยกอยู่ตรงนี้นะฮะ

ลงไปเลยไม่มีเบรกเลยคุณเห็นมาสอน

อันนี้เราทำภาพช้าให้ดูนะว่าพุ่งตกลงไปอย่างนี้เลย
เลี้ยวซ้ายไม่เลี้ยวขวาไม่ตรงไปตรงสะพานอะไรทั้งสิ้น
เอาขอดูภาพแบบความเร็วจริงหน่อย ดูนะฮะ
ไปเลยจริงพี่อุ๋ย ฟู้ลงไปเลย คือผมว่าโชคดีมากที่ เขาเปิดประตู
หรือว่าน้องเขาเปิดหน้าต่างกระจกอะไรไว้ด้วย

เขาตะโกนบอกแล้วบอกระวังระวังกัน

เด็กบางคนว่ายน้ำได้ก็ไหว้เข้าฝั่งมา
ตำรวจบอกว่านายสุริยานี่จะต้องไปตรวจ

เดี๋ยวก็คงต้องแจ้งข้อหาดำเนินคดีกันตามขั้นตอน

ได้ไงมันคือความเป็นความตายมันคือชีวิตคนนี่ชีวิตเด็กอะ
คนนะนี่ยังไม่ได้ส่งบ้านสักคนนะเพิ่งออกจากโรงเรียนเลยนะ
ดีนะที่เด็กไม่เป็นอะไรนะคะ ครับ